ไปที่พระนครศรีอยุธยานี่เป็นเพื่อนบ้านที่มีปัญหากันมาโนดกับเจมส์ ครับ อืม
มีปัญหาจะมาเคลียร์กันนะเจม อุ้มลูกมาด้วยอยู่ในอ้อมแขนเลย ค่ะ อาโอ้
แต่ไม่ได้มีแค่ลูกมีมีดด้วยฮะจบลงไม่ดีครับการเคลียร์ครั้งนี้

ผู้ก่อเหตุที่เป็นลูกศรแดงนั่นคือเจมส์นะคุณผู้ชม
ลูกอยู่ในอ้อมแขนเลยมาเคลียร์กับมาโนธที่ลานวัดทองทรงธรรมอำเภอนครหลวงที่อยุธยาครับสอง
ทุ่มคืนที่ผ่านมาเนี่ย มาโนดอายุห้าสิบสามปีตอนแรกแกขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อนมาถึงลานวัดก็นัดเจอกับเจมส์
เป็นเพื่อนบ้านที่มีปัญหากันอยู่ตลอดครับ
สุดท้ายเถียงกันอยู่แป๊บหนึ่งเจมส์ชักมีดออกมาแทงมาโนด
โอ้โหแล้วแทงนะเข้าต้นคอซ้าย

ไงหมดสติไปเลยครับมาโนธเนี่ย
เจ้าหน้าที่มาถึงก็เร่งประถมพยาบาล
และนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช
ยื้อชีวิตไว้ไม่ไหวครับมาโนธเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนเจมส์หลังก่อเหตุปุ๊บหลบหนีไปเลยไปพร้อมกับลูกด้วย
ภรรยาของนายมาโนธผู้ตายเนี่ยชื่อคุณขวัญฤทัยอายุห้าสิบสองปี
ตัวภรรยาเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าก่อนที่มาโนธสามีเธอจะมาโดนแทงที่ลานวัด
เนี่ยซึ่งอยู่บ้านติดกันนะท้าทายสามีเธอให้ออกมาหาที่วัด
แสดงว่าเจมส์เป็นฝ่ายท้าทายก่อน ตอนนั้นคุณขวัญฤทัยห้ามสามีแล้ว
พี่มาโน่พี่อย่าออกไปนะไม่อยากให้มีเรื่องทะเลาะวิวาดกัน
แต่สามีเธอก็ไม่เชื่อครับออกไปไปเจอกับเจมส์แล้วก็โดนแทงจนเสียชีวิต
เจมส์คนก่อเหตุมีพฤติกรรมเมาเหล้าและชอบหาเรื่องชาวบ้าน
ก่อนหน้านี้เจมส์เคยไปซื้อนมกล่องที่ร้านที่ร้านของมาโนธนี่แหละนะ
มาโนธไม่ยอมขายให้ครับเพราะเห็นว่าเจมส์เมาแล้ว
พูดก็ไม่รู้เรื่องทะเลาะกันเป็นประจำเลย
เจมส์บ้านอยู่ข้างวัดพ้นโทษมาได้สองปี
เมาทีไรทะเลาะกับเมียบ้างโวยวายลามไปถึงพระในวัดก็เคยนะ
เจมส์ก็เคยไปทะเลาะกับวัดเอ่อกับพระในวัดด้วยเจมส์เคยถือมีดไปข่มขู่พระด้วย
ทางคุณขวัญฤทัยก็เรียกตำรวจมาห้ามปรามเป็นระยะระยะ
แต่ตำรวจมาก็สงบไปได้ระยะหนึ่งนะ พอเจมเมาก็โวยวายเหมือนเดิมอีก ค่ะ
คนรู้จักของนายเจมส์ให้ที่หอบลูกหลบหนีไปเนี่ย
ปรากฏว่าเจมส์เนี่ยมันไปหลบอยู่ในบ้านของคนรู้จักที่วัดราชบันทมครับ
ห่างจากที่เกิดเหตุสักสี่กิโลเมตร

ตำรวจก็ตามไปเลยนี่คุณผู้ชมมาไปคุมตัวมาได้
พาเจมส์ขึ้นรถไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักนครหลวง
ช่วงนั้นนักข่าวก็พยายามถามเจมส์นะ
แต่เจมไม่ยอมเอ่ยปากพูดแต่อย่างใดครับ